ผู้ชมดูเรื่องนี้กันบ้าง
คุณผู้ชมจะสงสัยว่ามันคือตัวอะไร

มันเหมือนพ่นพ่นใหญ่พ่นพิษอะไรได้ด้วยนะ

แล้วเดี๋ยวมาหาคำตอบให้คุณผู้ชมนะฮะ

อี มนุษย์แมงมุม

เขาพยายามตีหัวมันให้มันพ่นมา
ใช่จังหวะนี้ตอนแรกดิฉันคิดว่าลิ้นเหรออะไร

ฟู้เลยอะ โอ้โหเอ้ย ใช่ใช่

สัตว์ที่มันหน้าตาไม่คุ้นเคย

ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันพ่นมาเป็นพิษหรือเปล่า
เอาจริงมันก็เหมือนหนอนแหละหลายคนเห็นบอกเออมันเหมือนหนอน

แล้วก็คนก็เข้าไปถามกันเยอะมันคืออะไรมันคืออะไร

มันพ่นอะไรออกมานะฮะเพราะว่าตอน
พ่นออกมาจริงมันเป็นมหัศจรรย์ของสัตว์โลกเหมือนกันนะ

มีคำตอบครับก็คือหนอนริบบิ้น
เพราะว่าเราก็ไปหาคำตอบให้คุณผู้ชมเหมือนกันนะฮะ
เราพูดคุยกับทางดรสุพนัท ภัยโรสหกุลนะฮะ
ท่านอาจารย์และก็นักวิชาการภาควิทยาศาสตร์ทางทะเล
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

บอกว่าเจ้าตัวแดงที่เห็นอยู่นี้คือหนอนริบบิ้น

เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีความยาวที่สุดในโลก
สามารถพบได้ในน้ำเข็มบริเวณน้ำตื้น
โดยสิ่งที่มันพ่นออกมามันเป็นการป้องกันตัว
และใช้ในการหาอาหาร
ไอ้เมือกยืดเหนียวแบบนี้นะครับ

มันจะใช้ใยนี่แหละใยสีขาวเนี่ย
ในการจับสัตว์น้ำทะเลขนาดเล็กกินเป็นอาหารนะครับ

ส่งผลต่อสัตว์ทะเลเล็กเท่านั้นเอง
ในประเทศไทยยังไม่มีรายงานระบุแน่ชัด
พิษของหนอนริบบิ้นอันตรายต่อคนมากแค่ไหน
อาจจะแค่ส่งผลให้เกิดอาการแพ้สำหรับบางคนเท่านั้น
หากต้องการที่จะสัมผัสแนะนำให้ใส่ถุงมือ
เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองในเบื้องต้นครับ
คือคลิปนี้เป็นคลิปสั้นที่มีคนเข้าไปถามเหมือนกันว่า

แต่ผมเชื่อว่าคนที่เอามาทำให้ดูแบบนี้
คือเขาเป็นผู้ที่มีความรู้นะความเชี่ยวชาญ
เพราะเขาเหมือนถ่ายทำแล้วก็บอกว่าเหมือนเป็นนักตกปลา
เป็นนักตกปลาแล้วก็เจอเหยื่อเจออะไรแบบนี้

ใครที่เห็นสัตว์อะไรแปลกแบบนี้อย่าไปทำเรียนแบบนะ